ก่อนอื่นค่ะเรามาเริ่มกันที่ข่าวคราวที่ต้องส่งกำลังใจนะคะ
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจให้กับสองครอบครัวนี้ด้วยค่ะ

เป็นครอบครัวของนางเอกสาวน้องกรีนอัศดาพรนั่นเองนะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปด้วยโรคหัวใจล้มเหลวค่ะ ค่ะนะคะ
ซึ่งก็เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์นะคะในช่วงเย็นค่ะ

โดยคุณพ่อน้องกรีนเนี่ยเสียตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ
ด้วยโรคหัวใจล้มเหลวนะคะในวัยห้าสิบเก้าปีค่ะ
ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งนะคะก็เป็นข่าวช็อกเหมือนกันเมื่อวานนี้นะคะ
ก็เสียชีวิตค่ะจริงเสียตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
แต่ว่าพี่รงเนี่ยเขาบอกว่าเขายังต้องทำงานอยู่นะคะ
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยได้เจอสื่อมวลชนเขาไปอัดรายการใหม่นะคะ
มากจริงๆนะคะก็ก่อนจะเสียเหมือนคุณแม่เนี่ยรอพี่ลงอยู่นะคะไปฟังความรู้สึกคือเมื่อวานเนี่ย
พี่ลงก็คือแบบส่วนหนึ่งก็ต้องทำงานนะเพราะว่า เป็น งานพิธีกรตลกนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ คือติดงานอยู่ด้วย ค่ะ
ยังคิดถึงคุณแม่อยู่นะคะอะไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนที่แกไปอะไปกับมือลุงลงเลยนะเหมือนรอเหมือนรอลุงอะพอลุงไปจับมาแม่แม่แม่แม่ แม่แล้วแต่แม่เลยนะแม่จะไปแม่แม่ทำไงแม่จะได้ไม่เจ็บเจ็บปวดนะแกสักพัก
กนึงก็ ไปเลยปี๊บปี๊บปี๊บแล้วก็หยุดไปเลย ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาเกิดมาไม่เคยร้องไห้เยอะขนาดนั้น ซึ่งจริงๆแล้วก็รดน้ำศพตั้งแต่เมื่อวานแต่พี่รงติดงานนะคะ

จะอยู่ยาวจนถึงวันเผาก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
อีกข่าวหนึ่งค่ะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องลูกสาวนี่แหละ
นะคะก็กำลังเลิกเพิ่งเลิกกับคุณเคนไป
ก็มีข่าวดราม่าอีกว่าพ่อเลิกหรือเปล่า
ใบเฟิร์นเลยไม่ไปงานศพอะไรอย่างนี้ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องที่เป็นดราม่าที่พ่อลงลุงลงนะคะ
ก็ออกมาบอกว่าตักกะเสียหรือเปล่าที่มีชาวเน็ตเข้าไปเม้นต์บอกว่า

ไปฟังทั้งหมดจากลุงลงกันเลยดีกว่าค่ะ เศร้าครับเขาเศร้าเขาก็ เขาก็น่าจะเลิกกับแฟนเขาเรื่องนี้
ที่ลุงบอกว่าอยากได้ลูกเขยที่รวยอยากได้ลูกเขยที่มีเงิน
อยากได้ลูกเขยที่มีฐานะที่มีงานมีการทำ

แต่คนกลับมาด่า คนกลับมาด่าหาว่าหน้าเงินบ้างแหละ
ตะกะมนุษย์มันไปกันหมดแล้ว
ไม่มีพ่อคนไหนอยากให้ลูกเขยเร็ว